คือไปหาปลาไปช็อตปลา
แล้วเหตุการณ์ที่จะให้ดูต่อไปนี้ค่ะ

ปรากฏว่าเมียไม่ได้กินค่ะ

คือเขาเสียชีวิตอยู่ในนั้นน่ะ
แล้วดูนะตอนที่เอาร่างขึ้นมาบนฝั่งแล้ว
ภรรยานะใจจะขาดเลยค่ะ
เนี่ยร้องไห้ใจจะขาด

คือศพของนายประไทยวุฒิพงไทยค่ะ

แล้วดูสิเสียชีวิตอยู่ที่สระน้ำ
ในพื้นที่ตำบลนิคมสงเคราะห

นี่เพื่อนบ้านช่วยกันนำศพขึ้นมาจากน้ำนะ
แล้วเพื่อนบ้านรวมถึงเจ้าของสระ

อยู่ติดกับบ้านของคนตายเลย
ตอนเช้านะทางฝั่งเจ้าของสระเองบอกว่า
เธอก็ออกมามาให้อาหารเป็ดไก่

เมียคนตายตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย

พอตะโกนแบบนี้ก็เลยวิ่งไปดู

ชี้ให้ดูเลยนะบอกว่า

แล้วตรงใกล้กับศพยังมีไม้ไผ่ยาว

ไม้ไผ่เนี่ยเขาเอามาช็อตปลา
ก็คือด้านหนึ่งก็จะติดตะแกงเหล็กด้วยนะคะ

เดาว่าน่าจะมาลงสระกลางคืน

แกงเหล็กที่มันมีกระแสไฟฟ้าไงคะ

อยู่กลางสระเลยค่ะ

อันนี้ก็ไปหาปลาแล้วก็ตายเหมือนกัน

ชาวไทยใหญ่คือนายจายอ่อง
ไหนอูอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

อยู่ใกล้กับสะพานป่าแดดท่าวังตานนี่แหละ

หากันอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ
แล้วก็เจอเจอศพของนายจายอ่อง
แล้วก็รีบนำร่างขึ้นมาบนบก

แม่บอกว่าแม่ขอดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย
แม่ทำใจไม่ได้จริงค่ะ
คือเขาบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้

ทางนายใจอ่องเนี่ยเขาก็มาที่ริมแม่น้ำปิงมากับเพื่อนนะ
จะตกเบ็ดหาปลา
แล้วตอนนั้นน่ะคือเขาพลาดไง

ทีนี้ตอนที่จังหวะลงไปงมหาค่ะ

เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็มอบร่างให้กับญาติ
เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนา

สองศพเลยเสียชีวิตจากน้ำนะคะ